ย
กรูดเชื่อมเป็นของกินของว่างประเภทหนึ่งที่สาวๆชาววังนิยมทำกัน
ด้วยมะกรูดเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่าย ใช้เพียงน้ำตาลทรายเป็นเครื่องปรุงหลักในการปรุงรส
แต่จะต้องมีความพิถีพิถันในขั้นตอนการทำที่ต้องระวังในการคว้านเนื้อของมะกรูดเพื่อไม่ให้ผิวติดมาด้วย
ป้องกันความขม และมีการประดิษฐ์ประดอยมะกรูดเพื่อให้เกิดความสวยงาม
นอกจากนี้ยังสามารถนำมะกรูดที่เชื่อมแล้วไปทำเป็นมะกรูดลอยแก้วซึ่งช่วยดับกระหายคลายร้อนได้อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน